ชาวอีสานเขาก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือการขุดหาปู

โอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนู
แต่เมนูหนึ่งที่แนะนำนั่นก็คือ

ไปดูเลยไปจ้าไปจ้า

ที่นี่จากร้านนี้แบบว่าธรรมชาติมากอิงแอบแนบทุ่งนาแบบนี้แหละค่ะ
ได้บรรยากาศที่สุดเขาชื่อว่าร้านตำยำแซ่บลั่นทุ่ง
เป็นร้านอาหารเล็กเล็กริมทางนะคะอยู่ที่อำเภอนนแดง
จังหวัดนครราชศรีมาดูแล้วก็ไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไร
แต่แบบบ้านนี่แหละคุณผู้ชมพิเศษสุดนะคะ
เพราะที่นี่เขามีเมนูอาหารอีสานมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง
เมนูที่เรียกว่าขนมจีนน้ำยาปูนาจ้า
นี่เลย เดี๋ยวนะเคยกินน้ำยาปูอะ

เออแบบเหลืองที่เป็นออกทางใต้หน่อย แล้วก็ใส่เนื้อปูว่ากันไป แต่อันนี้เป็นน้ำยาปูนาเหรอ
ปูนาแท้นี่แหละแม่จ๋าเจ้าของร้านก็คือพี่ธวัชสวัสดิ์นะคะบอกว่าคือแรกเนี่ยก็ไม่ได้ทำเป็นขนมจีนน้ำยาปูนานะ
เขาเอามาทำเป็นลาบปูนาก่อน ลาบปูนาเอามากินแกล้มกับขนมจีน แต่พอกินแล้วมันปะแล่มปะแล่มมันชอบกลชอบกลอะ ก็เลยอะลองปรับเปลี่ยนเมนูซิโอ้ ครับ เออ
มาทำเป็นน้ำยาปูนะแล้วก็กินกับขนมจีนแทนปรากฏเฮ้ยเข้าท่า
โอ้เข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ

เอามาขายปรากฏว่าขายดิบขายดีลูกค้านี่ชื่นชอบกันมาก
แล้วคุณดูน้ำมันเนอะมันก็จะมีความสีเข้มแบบอารมณ์แนวปูนาหน่อย
แบบแนวน้ำยาอีสานอีสานแล้วก็มีใส่ผักชีลาวอะ
หอมแสบนัวอารมณ์เหมือนอาจจะคล้ายแกงอ่อม

แต่ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นปูนานิดผสมไป

ใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
แวะไปทานนมจีนน้ำยาปูนาค่ะ
ที่ร้านตำยำแซ่บลั่นทุ่งกันได้เลยนะ
เขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม
จะไปวันไหนจะต้องจองก่อนไหมหมดหรือยัง
นี่ลองไปทานกันดูนะครับ
ดูแล้วก็น่ากินน่าทานน่าลองดู
ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร
เออตอนนี้นะคุณใบตองอดรนทนไม่ไหว
จะต้องดื่มน้ำไปก่อนเลยลูบท้องไว้

คือปกติแล้วอย่างที่บอกแหละเราเคยเห็นแต่น้ำยาปูม้าใช่ไหม

แต่อันนี้ออกแนวเป็นน้ำยาป่าแบบอีสาน
เขาจะมีการแบบบุบหอมแบบต้นหอมอะไรอย่างนี้
ใส่เข้าไปมันก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่ง
แต่ว่าเอาจริงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เหมือนกันไม่เคยทานด้วย
ตั้งแต่อ่านมาเนอะแต่บางพื้นที่เขาอาจจะมีการปรับสูตรก็แล้ว
แต่แต่เชื่อว่าทุกที่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
งั้นลองบอกมาได้นะคุณผู้ชมถ้าเคยทานแล้วก็ลองบอกรสชาติกันหน่อยแล้วกันนะครับ
กับไอ้ขนมจีนน้ำยาปูนาเนี่ย รสชาติมันเป็นอย่างไรนะ จ๊ะ อา ค่ะ จ้า